ไปดูกันต่อกับคุณปูปายานะคะกับ
รณีของเรื่องราว อาหารเสริมที่ไม่จบไม่สิ้น
โดนระโยงระยางกันมายาวนานเลยคุณผู้ชม
แล้วจะบอกเลยว่าคราวนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์แรงเหมือนกัน
บอกว่าปูเนี่ยไม่น่ามาลดเกรดตัวเอง
ด้วยการมารีวิวอาหารเสริมหรือว่าทำอาหารเสริมแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งปูตอบแซ่บมากนะคะ

คือปูก็บอกเลยว่านะคะว่าจริงแล้วคือปูก็ไม่ได้มา
เพราะว่าเมื่อก่อนปูก็มาจากคนไม่มีอะไรเหมือนกัน

ตรงๆ มีปัญหาเรื่อง marketing นะก็ไล่ marketing ออก
หมดเลยจ้ะเลิศเออเลิศนะคะ ไปฟังปูประยาตอบนะคะ ตอบแซ่บจริง ๆ ค่ะ ไปชมค่ะ ในฐานะปูตอนที่ปูได้เห็นปูก็ได้ถามทันทีเลย
บอกว่าทำไมออกมาแบบนี้ทำไมปูไม่ได้เห็น

แล้วพอได้รู้ก็ได้ปลดทีม marketing นั้นไปแล้ว
ภาพลักษณ์ของสินค้ากับภาพลักษณ์ของปูตอนนี้มันพ่วงกัน
แต่ในเมื่อปูไม่ได้เห็นเราก็ต้องยอมรับว่า
นี่คืออีกบทเรียนในชีวิตปูว่าโตขึ้นแล้ว
มารับหน้าต่อหน้าพี่สื่อมวลชนแล้วก็ประชาชน
จริงถ้ามีสคริปต์วันนี้ปูก็มีได้
แต่ปูไม่ใช่ดารานิสัยสคริปต์ปูขอพูดตรงดีกว่า
ถ้าปูจะมาทำธุรกิจครั้งนี้ปูเชื่อมั่นในตัวเขาในคำสัญญาเขา
ว่าเขาจะซื่อตรงในทุกด้าน
ปูได้ดูทางบัญชีแล้วก็ดูบริษัทเขา
ก็เท่าที่ปูรู้และทีมการเงินได้ชี้แจงปู

สำหรับปูปูไม่ได้มองว่ามันเป็นการลดเกรดตัวเอง
เพราะว่าพี่ปูมาจากตรงไหนพี่จำวันที่ปูไม่มีงานได้ไหม
ปูจำวันนั้นได้และปูไม่มีวันลืม
คุณค่าของคนมันไม่ได้อยู่ที่ภาพที่สร้างหรอก
มันอยู่ที่ใจและอยู่ที่การกระทำ
และปูเชื่อปูเป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพ

เพราะว่าอะไรรู้มั้ยเขาเป็นคนฉลาดดังนั้นไม่เป็นทูตเขาเรียกอะไรสหประชาชาติได้หรอกคุณผู้ชม
แล้วก็ตอบดีมากตอบจากใจตอบจริง

ใช่ถ้ามีสคริปต์ก็ได้แต่ปูเป็นปูไงคะ
รวมไปถึงนางก็ไปเคลียร์นะคะเพราะว่าธุรกิจที่ทำก็คือทำกับมะตูมแล้วก็ต้นหอม
ไปถามบัญชงบัญชีแล้วเขายืนยันบอกว่าถูกต้องนางก็โอเคตามนั้น
เอานิ่งชัดเจนดารายุคนี้ต้องอย่างนี้นะคะ
จะมายุคแอปแอแบบว่าไม่นะคะจริงก็ไม่ทราบนะคะ
Whatever ค่ะเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ